ชวนกันกินเหล้าแต่ท้ายที่สุดนะครับ
เหมือนจะแยกตัวออกไปพูดจา
เคลียร์กันไปตกลงเรื่องของปัญหา
แต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยมีการยิงกันนะฮะ
จนอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะยิงใส่หัวไปสองนัดนะครับ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการช่วยเหลือคนบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจสพโพหักได้รับแจ้งเหตุนะครับ
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณริมฟุตบาท
ติดคลองที่หมู่สามตำบลโพหักอำเภอบางแพรนะครับ
ก็รุดไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยสว่างราชบุรีฮะ

คือนายบัญชาบุญธรรมอายุสี่สิบปี
ถูกยิงเข้าบริเวณศีรษะซ้ายสองนัด
จมกองเลือดหายใจรวยรินนะฮะ
กู้ภัยสว่างราชบุรีก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางแพร
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับบริเวณจุดเกิดเหตุ
ไม่พบปลอกกระสุนก็มีการปิดกั้นสารที่เกิดเหตุไว้
เพื่อที่จะตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็ต่อมาก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายประพัทธ์อินทรชาติ

ซึ่งก็เป็นกวนเป็นคนที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันแล้วฮะ
แล้วก็ลุกขึ้นไปเพื่อจะเคลียร์ปัญหาคาใจ
กับนายบัญชาผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ
จากการสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บขออภัยเพื่อนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้เสียหาย

มานั่งกินอาหารบริเวณริมคลองที่เกิดเหตุจุดนี้

ทั้งคู่ก็เดินลุกออกจากโต๊ะ
เพื่อไปพูดคุยตกลงปัญหากันบางอย่าง
จากนั้นคนในกลุ่มเพื่อนก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด

พบว่านายบัญชาถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนนายประพัทธ์ผู้ก่อเหตุนี้นะฮะ
ได้อาศัยช่วงชุลมุนขี่รถหลบหนีไป

ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรมาก่อนนะครับ
ตำรวจก็เชิญตัวพยานในที่เกิดเหตุเนี่ย
สอบสวนเพื่อดำเนินการออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

ผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปที่บ้านของผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็คือนายบัญชาบุญธรรมหรือว่าเลาะ ไปพบกับแม่ของผู้บาดเจ็บ
คือนางลั่นธมบุญธรรมอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ ก็แม่ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้บาดเจ็บมาถึงตอนนี้นะคุณนะ
คือเสียชีวิตแล้วนะฮะเสียชีวิตแล้วเพราะโดนยิงเข้าหัวเนี่ย
สองนัดเต็มเต็มนะครับตอนนี้ทางแม่แล้วก็ญาติเนี่ยฮะ
กำลังจะนำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่โพหักที่อำเภอบางแพร
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนสุดท้องแล้วก็มีลูกสาวสองคนอายุสิบเอ็ดปีกับสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทางแม่แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับก็เสียใจเป็นอย่างมากครับ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเองนะฮะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกับนายเลาะ
ไม่คาดคิดเลยว่าเพื่อนกันจะกล้าทำร้ายกันได้ถึงเพียงนี้นะครับซึ่งแม่เองก็ไม่ทราบว่า
ตัวของลูกชายแล้วก็ผู้ก่อเหตุมีเรื่องอะไรกันหรือขัดแย้งอะไรกันมาก่อน
แต่ไม่น่าจะถึงขั้นฆ่ากันตายนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
และลูกชายยังมีลูกต้องดูแลอีกสองคนซึ่งตอนนี้ตัวผู้เป็นแม่นะฮะ
ทำได้แต่จุดทูปบอกวิญญาณลูกชายให้ไปหาตัวผู้ก่อเหตุมา
แล้วก็ไปดนจิตดนใจให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวหรือไม่ก็ให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะฮะทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้ยื่นขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็มีการตั้งข้อหาไว้สองข้อหาเลยฮะคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็โดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกนะครับพบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีประวัติ
ก่อเหตุฆ่าคนตายมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนปีนี้นะฮะ
เคยก่อเหตุยิงบ้านพักเพื่อข่มขู่โดยคดีอยู่ในชั้นอายการจังหวัดราชบุรีนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าทางคดีคดีนี้ยังปิดไม่ลง
เพราะว่ายังจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ